ที่เราจะไปตามหาผู้โชคดีในวันนี้

สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือรอยยิ้มของผู้โชคดี

เพราะคาราบาวแดงอยากให้พี่น้องชาวไทยยิ้มได้

รีบส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองต่อกันเลย

ทำอะไรดีนะ

แบบว่าขายของ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถ้าได้มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยจับแจกโชคอย่างนี้เนี่ย
จะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพอย่างไรกันดี

คิดบ่อยคือคือคุณคิดได้

คิดแบบนั้นประจำเลยอะ

เขาชอบผมแน่เลยผมคิดอย่างนี้

สร้างรายได้ยังไงเพราะว่าหลายคนเนี่ยรอลุ้นอยู่ไง

สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
แล้วก็แจกไปแล้วล้านแรกได้ผู้โชคดีกันไปเรียบร้อยแล้ว
ล้านที่สอง หนึ่งกรกฎาคมนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีใหม่

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านดูอย่างเดียวมันไม่สนุกนะ
ส่งมาสิครับส่งมาร่วมรุ้นกับเราเผื่อว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้โชคดี
ซึ่งจะบอกอย่างนี้นะคะว่าผู้โชคดีที่ได้ล้านแรกเนี่ยส่งมาฝาเดียวก็มีสิทธิ์

เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งกันเข้ามามากแล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซคันต่อไป
ไปลุ้นกันเลย
คุณจุมพรแซ่เตียว ยินดีด้วยค่ะ เย้ ยินดีด้วยนะคะ แต่ต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า แจกทุกวัน หนึ่งร้อย คันไปเลยจ้า และถ้าคุณผู้ชมนะครับ
ดื่มคาราบาลแดง
คันโซคูณสองก็อย่าลืมนะฮะส่งชิ้นส่วนมาก็คือฝานั่นแหละเขียนบีบ
เขียนบีบส่งย้ำกันตรงนี้ส่งมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกนะคะว่าถ้าเป็นฝาคาราบาวแดงให้เขียนข้อความด้วยลายมือว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ส่วนฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับตามด้วย
ยังไม่เข้าใจกติกา งั้นไปดูกติกาเพิ่มเติมกันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาว

ตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียน

ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ ด้วยนะคะใครอยากเป็นผู้โชคดีก็รีบๆส่งกันมาเลยด่วนๆเพราะว่าเดี๋ยวทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองใกล้จะจับแจกแล้ว ใกล้แล้วนะแต่ยังมีเวลา